สถานการณ์น้ำที่มันท่วมอยู่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ประชาชนเราเราท่านท่านทั่วไปที่จะประสบแต่ความทุกข์เท่านั้นนะ
คนดังๆอย่างพี่ฮายอาภาพรนครสวรรค์เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหที่นาของเขา จมน้ำไปเหมือนกันพูดอะไรไม่ออกเลยครับ

เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นี่ก็ปล่อยไว้ไปไป อะไรอะ อ้าวแต่เขาไม่ผูกอะไอ้เคแบมอะ

ล่างแค่นั้นไหนเขียว
พี่ฮายอาภพรนครสวรรค์โพสต์คลิปนี้เอาไว้ในไอจีส่วนตัวครับเป็นภาพท้องไร่ท้องนาของเธอ
ข้าวก็ปลูกมันสัมปะหลังก็มี

เอาที่ลาดยาวนครสวรรค์น่ะ

โอ้โหมิดมิดเลย
นี่ฮะนี่ดึงขึ้นมาจากใต้น้ำนะฮะ

น้ำท่วมใครว่าดีกว่าฝนแรง

ต้นแหละฉบับเป็น สอนเพชร สอนเพชรสอนสุพรรณ
ผมทันรุ่นสอนเพชร โอ้โห

เอ๊ะทำไมผมไม่ทันคุณเลยสักที

อย่างพี่สู่สุนารี

พี่ฮายเนี่ยบอกกับไทยรัฐทีวีบอกว่า

พืชผลนาไล่นะครับที่สร้างความความ
หวังบอกจะมีรายได้อีกทางให้คน
ครัวเนี่ยมันจมไปกับน้ำหมดเลยเขาบอกเขาเข้าใจจริงนะ
หัวอกเกษตรกรนะฮะหัวอกชาวนากว่าจะได้ผลผลิตนะครับลงทุน
ลงแรงไปมากมายแต่ทุกอย่างเนี่ยกลับกลายเป็นศูนย์เพียงชั่ว
ข้ามคืนเธอบอกว่าเธอเข้าถึงแล้วความรู้สึกนี้มาดูพี่สุ
สุนารีราชศรีมาได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันไร่นาของพี่สุนะ
ที่บ้านเนี่ยนะฮะทำนบพัฒนาที่โคราชเลยนะฮะแปดสิบไร่เหมือน
กันเป๊ะจมเห็นไหม เห็นแต่น้ำปลายต้นข้าวไม่เห็นแล้ว
คือเขียนบรรยายบอกว่าตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้ห้าสิบสามปี
เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกคือน้ำเนี่ยมันท่วมข้าวตั้ง
ตั้งแต่กำลังตอนอุ้มท้องอ่อนเลยอะพี่สุบอกว่าเสียดาย
ผลผลิตที่กำลังจะงอกงามข้าวที่ปลูกเอาไว้หลายสิบไร่จม
น้ำเพียงแค่ข้ามคืนยิ่งอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างนู่นน่ะ
แตก เสียหายขออภัย เสียหายก็ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์นะฮะ
ให้หนักเข้าไปอีกอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ได้รับผลกระทบนะครับ
จากอุทธกภัยก็คือนักร้องลูกทุ่งสาวคุณตั๊กกะแตนชนระดาเจ้าตัว
นะครับเพิ่งจะได้กลับไปอยู่บ้านสวนที่อำเภอพระทองคำจังหวัด
นครราชศรีมาโอ้โหอ่านแต่ละอำเภอที่แต่ละคนอยู่หนักทั้งนั้น
เธอบอกเธอไปถึงแทบช็อกอะคุณตะกะแตนโพสต์คลิปนาข้าวพืช
ผักสวนครัวแล้วก็บ่อเลี้ยงปลาถูกน้ำท่วมหลายสิบไร่เจ้าตัว
บอกว่าแทบจะร้องไห้เลยผลผลิตที่ลงทุนไปนะฮะลงทุนแรง
ลงแรงไปเสียหายทั้งหมดส่วนความเสียหายก็มีอะไรบ้างปลาที่
เลี้ยงไว้สี่บ่อมันจะรออยู่ในบ่อไหมล่ะน้ำท่วมขนาดนั้น
ไม่อยู่แล้วพืชผักผลไม้ที่ปลูกไว้ร้อยสองร้อยต้นน้ำท่วม
หมดไม่แน่ใจว่าน้ำลดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมานั่งดีดลูกคิดประเมิน
ความเสียหายมือแขนจะต้องก่ายหน้าผากอีกเท่าไหร่แต่เธอ
บอกว่าเธอเตรียมทำใจไว้แล้วล่ะครับ ก็เป็นแบบนี้หลาย
หลายครัวเรือนนะฮะเจอกันเต็มๆจริงๆนะฮะนี่คือคนบันเทิงที่ได้รับความ